คุณผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้นะ คบกับเสียคนนี้
มาประมาณสักสี่ปีได้ ในแต่ละวันก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันไป
ผัวก็ด่าบางทีมีการทำร้ายร่างกายเมียบ้าง ค่ะ
แค้นฝังใจ แค้นฝังหุ่น
วันที่เธอมาปลดปล่อยพันธนาการความแค้นของเธอ

คุณผู้ชมครับ เห็นพระท่านมารอรับบาตรนะครับ
เสียเก่งออกมาแล้วนั่งใส่บาท
ปั๊บนะฮะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง
เมียมาครับผู้หญิงเสื้อแดงยิง ใส่ป้องเขาเลย อุ้ย
ป้งเข้าหลังพระไปแล้ว
แล้วเหมือนเธอจะพูดอะไรสักอย่างกับเสียเกงฮะ
โอ้โหพระท่านไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระมีพูดด้วยนะพูดว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟัง
เธอยิงไปรวมทั้งหมดสี่นัดครับคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นเธอก็เอาปากกระบอกปืนจ่อหัวครับโอ้โหจังหวะนี้สุดหวาดเสียว
พนักงานในร้านช่วยกันเกลี้ยกล่อมฮะนี่ฮะยายายา ช่วยกันเกลี้ยกล่อม แล้วมีจังหวะหนึ่งเนี่ยครับเธอลงไปกอดศพสามีของเธอ
เนี่ย คือเธอยังไม่ได้ยิงหัวตัวเองใช่ไหม ยังไม่ได้ยิงดอม
หลังเกิดเหตุครับตำรวจสพคูคศกับแพทย์เวร
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบพบว่าเสียเก่ง
มีบาดแผลถูกยิงหน้าท้องสองนัด
ชายโครงขวาหนึ่งนัดอกซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สี่ปลอก

ส่วนผู้ก่อเหตุคือนางสาวทะริญญา

รอมอบตัวอยู่ที่เกิดเหตุนั่นแหละ
กระบอกแล้วก็เครื่องกระสุนอีกจำนวนนึง
ผู้ก่อเหตุให้การแบบนี้บอกว่าคบหากับเสียเก่ง

แต่ว่าเขาก็เคยรู้นะเสียเก่งก็เคยบอกว่า

ส่วนชนวนเหตุคือเธอบอกเธอเครียด
แค้นสะสมยังไงแค้นยังไง

อันนี้เราก็คงจะฟังเธอได้ฝั่งเดียว
เพราะเสียเก่งคงออกมาชี้แจงอะไรไม่ได้
แต่ที่หนักที่สุดที่บอกว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้าย

วันก่อนเกิดเหตุทะเลาะกันหนักที่ร้านนี่แหละ
ถูกสามีด่าด้วยถ้อยคำหยาบคล้าย

อับอาย เจ็บแค้น นะครับ ครับ

สามีนี่ฮะเธอมานั่งเล่าให้ฟัง
สามีก็ยังโทรไปด่าด้วยถ้อยคำหยาบคล้าย
แล้วมันมีคำหนึ่งบอกถ้าแน่จริงก็มาสิ
คุณผู้ชมครับท้า ท้าทาย
ใครจะไปรู้ว่าไอ้ความแค้นที่สะสมสะสมนะ

เธอไปสั่งซื้อปืนออนไลน์มาไว้แล้ว วันนี้เธอไปพร้อมกับปืนครับ อ๋อเหรอ
บอกว่ากะตายทั้งคู่
วานก็เขาก็ดังมาก

มันสุดทนแล้วอะพี่คือเขาด่าว่าเราแบบมากมากเลยอะ

หนูก็ตั้งใจว่าตัวหนูเองก็ตายเหมือนกัน
เพราะเขาก็ต้องสูญเสียหนูก็ต้องสูญเสียถ้าในเมื่อมันเป็นแบบนี้

เราเจาะหัวตัวเองใช่ไหม ใช่ค่ะเจาะหัว
จะยิงตัวเองแล้วลูกน้องเขาก็มาดึงปืนออกจากมือเราเขาหักข้อมือเขามาข้างหลังข้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็มาหักข้อมือออกไป แล้วเขาก็ไล่เราบอก ตำรวจสพ
คูคศควบคุมตัวเธอนะครับแล้วก็พยานไปสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วแจ้งสี่ข้อหาก่อนเลยหนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกปืนไปในที่สาธารณะสามยิงปืนในที่สาธารณะ
ครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ดำเนินคดีครับ
เออแล้วพระท่านว่ายังไงอะพี่เบิร์ต โอ้โหพระท่านเนี่ยฮะ
พระประถมธรรมิโกหลายคนอยากรู้
ท่านเป็นวัดท่านเป็นพระอยู่ที่วัดประยูนธรรมาราม
เล่าบอกว่าปกติบินทบาทผ่านหน้าร้านเนี่ยนะ
ผู้ตายใส่บาทประจำช่วงเกิดเหตุเนี่ย ท่านบอกว่าผู้ตายนิมนต์นะ
แต่ไม่มีกับข้าวเหมือนทุกวันแต่ใส่เป็นปัจจัยแทน
ระหว่างที่กำลังให้พรครับผู้หญิงที่เดินมาหา
ตอนแรกท่านคิดยังไงรู้ไหมสงสัยจะมาใส่บาทร่วมกัน
เมื่อวานนี้ยังจับมือใส่บาทกันอยู่เลย
ท่านบอกท่านเล่าเนี่ยครับแต่พอมาถึงโอ้โห
ชักปืนยิงใส่ด้านหลังต่อหน้าต่อตานะครับ
หลวงพ่อบอกหลวงพ่อก็กลัวโดนลูกหลงท่านก็ต้องแยกออกไปก่อน
ยอมรับว่าท่านตกใจมากไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ฮะ
โอ้โหนี่เปิดมาด้วยข่าวสะเทือนขวัญตั้งแต่เมื่อวาน
จริงเกิดขึ้นในระหว่างที่เราอ่านข่าวอยู่นะ
ตอนเช้าตรู่เลย ตอนเช้าเออข่าวนี้ถึงมาไม่ทันช่วงข่าวของเรา
โอ้โหแต่เป็นข่าวที่ โหดมาก
บทเรียนหลายอย่างนะแต่ว่าอย่างว่าแล้วก็คนตายพูดไม่ได้แล้ว
ใช่คนตายไม่มีโอกาสมาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่อารมณ์โมหะโทษะนะคะ